คลิปดังกล่าวตรงเนี้ยเราเราสมัครใจถ่ายหรือว่าถูกบังคับ
อ่าสมัครใจถ่ายค่ะ อืม

คือก็เห็นอยู่แล้วว่าจะต้องมีการมีเครื่องเล่นชนิดนั้น ค่ะ ครับ
แล้วก็ มันก็ไม่ใช่นั้น

การกดสั่นก็มันก็จะส่งจังหวะ
ให้หนูได้แสดงออกมา รู้สึกอ่า
รู้สึกที่เอวเรา ทั้งหมดก็เป็น ใช่ค่ะ การแสดงทั้ง
คือตอนแรกที่รู้ว่ามันเป็นคลิปหนูไม่คิดว่ามันจะ พอมันเป็นไวรัลหนูไม่คิดว่ามันจะดังได้ขนาดนั้นนะคะ
ว่าที่ออกมาตอนแรกที่หนูคิดเริ่มรับทำก็เพราะว่าเพื่อต้องการ เอ่อได้ค่าจ้างค่าตอบแทนสูง
อืม ก็เลยรู้สึกว่าโอเคน่าจะโอเคแต่ไม่คิดว่าคลิปนั้นมันจะออกมาดังแล้วก็ เป็นกระแสลบกับสังคมมากขนาดนั้นนะ
เป็นการว่าเหมือนแบบเป็นทางลบแล้วก็เป็นรู้สึกไม่ดีกับ สังคมเลยก็รู้สึกอยากจะขอโทษกับสังคมอ๋อ
ปากแล้วนะ ว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ยืนยันแล้วค่ะว่าจะไม่รับ ค่ะ
ท่านรองครับทางด้านคดีของ อ่าคลิปเนี้ย
เราประสานไปก็มาพบนะครับแล้วก็สอบสวนปากคำก่อนนะครับในวันนี้
ซึ่งเราจะขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ก็วันนี้บันทึกปากคำครับว่าเรื่องราวเป็นมายังไง
อย่างไรใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง
นะครับเดี๋ยวจะมาพิจารณาในการดำเนินการ
ส่วนที่จะดำเนินคดีแจ้งข้อหาแจ้งข้อกล่าวหากับใคร
ใช้เวลาอีกพักหนึ่ง ครับก็จะมี